ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้นะครับมาคุยกันเรื่องของการทำศัลยกรรมกันหน่อยนะฮะ
ก็ไม่ถึงขั้นเป็นศัลยกรรมที่แบบเปลี่ยนรูปโฉมรูปลักษณ์อะไรขนาดนั้น
เป็นการทำเพื่อความงามของผิวพันธุ์
แต่ทีนี้ผิวพันธุ์ตรงนี้ที่มีการเผยแพร่คลิปออกมาเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยรู้แล้ว
แต่ว่าหลายท่านก็ไม่ทราบว่ามันมีผมก็ไม่ทราบว่ามีค่ะเขามีมานานแล้ว
จริงป่ะไม่ได้หมายความว่ารู้ว่ามีแล้วจะไปทำนะแค่รู้สึกเออมันมีด้วยเหรอ
แต่เขาบอกส่วนใหญ่ก็คือเป็นกลุ่มชายรักชายคนรักเพศเดียวกันเขาจะไปทำ
เป็นสถานพยาบาลแห่งหนึ่งครับท่านผู้ชมครับที่เขามีการเปิดเผยคลิป
ที่กำลังทำเลเซอร์ที่บริเวณอวัยวะเพศชายให้กับลูกค้าอืมอ่า
คนที่มาทำก็บอกว่าก็เพื่อให้มันมีสีขาวอมชมพูค่ะอันนี้ในหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย
คืออวัยวะเพศชายเนี่ยมันจะออกสีคล้ำเข้มหรือว่าสีดำนะครับ
แพทย์บอกว่าที่มันเป็นสีคล้ำเข้มหรือว่าดำก็เพราะว่ามันอยู่ตรงระหว่างวางขา
ค่ะตรงซ่อขามันมีการเสียดสีตลอดเวลาอืมอ่าหลายคนก็เอ๊ะ
มันก็ไม่ได้ไปโดนด่งโดนแดดอะไรยังไงเนี่ยทำไมมันถึงดำกว่าจุดอื่น
ดำกว่าตัวดำกว่าแขนในหลักทางการแพทย์บอกว่ามันเป็นเพราะว่ามันถูกการเสียดสีอยู่ตลอด
อืมนะครับแทบจะตลอดเวลาทั้งวันนะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปตรวจสอบครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปตรวจสอบตามคลิปเลยนะครับของสถานพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี
ที่ใช้เลเซอร์ในการเปลี่ยนสีอวัยวเพศให้กับชายที่นอนอยู่บนเตียงจากสีคล้ำให้เป็นสีขาวอมชมพู
แล้วก็มีการแชร์กันในสังคมออนไลน์พร้อมกับระบุข้อความว่า
ใหม่ล่าสุดเลเซอร์ ปิกาจู ก็คงจะแทนคำว่าอวัยวะเพศให้ดูน่ารัก
ลดการสร้างเม็ดสีผิวไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้น ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปสอบถามเรื่องนี้จากนางสาว
ซึ่งเปิดเผยว่ากรณีการยิงเลเซอร์ที่อวัยวะเพศชายเป็นเรื่องที่ทำกันมานานแล้ว
ก็เนื่องจากมีผู้ชายมาขอทำจำนวนมาก
โดยเฉพาะในส่วนของชายรักชาย
ที่อยากมีอวัยวเพศขาวใส
เหมือนกับของผู้หญิงที่เขาไปทำกัน
ของผู้หญิงก็ทำกันใช่ไหมก็มีก็เคยได้ยินข่าวนะครับ ใช่ค่ะ
สนุนราคาทำต่อครั้งก็ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
ที่ผ่านมามีผู้ใช้บริการเฉลี่ยเดือนละ สิบห้าถึงสามสิบ คน
พร้อมกับยืนยันว่าเครื่องมือฉายแสงเลเซอร์

มีมาตรฐานความปลอดภัยมีใบรับรองจากออย.
ไม่มีผลข้างเคียงกับผู้มารับบริการอย่างแน่นอน

ที่เขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลนะครับ ระยะเวลาในการยิงเลเซอร์เนี่ย ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ แต่ถ้าในกรณีที่คนไข้มีเวลานะคะ
ก็อาจจะให้แปะยาชา สี่สิบห้า นาที

มีการผ่านออยนะคะทั้งไทยและต่างประเทศอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็เบื้องต้นแล้วคุณหมอค่ะจะมีการ
ในส่วนของให้คำปรึกษาคนไข้ทุกเคสนะคะ

ตัวนี้มันจะเน้นในส่วนของการปรับสภาพผิว
ทำให้ขาวใสขึ้นนะคะเรียบเนียนขึ้นนะคะ
มันจะช่วยปรับสภาพผิวทำให้เฉดเนี่ย
ขาวได้สูงสุดก็แค่สีผิวคนไข้เท่านั้นนะคะ
จะไม่ได้ขาวแบบประมาณว่าจุดขาวกว่าผิวจริง
หรือว่าออล่าขึ้นทันทีอันนั้นไม่ใช่ค่ะ
เราก็ถามคนที่เข้ามาใช้บริการนะครับ

ก็บอกว่าก็มาทำประจำแหละ
โปรแกรมยิงเลเซอร์อวัยวะเพศเนี่ย
ที่ทำก็เพราะว่ายิงแล้ว
มันก็ทำให้อวัยวเพศมีสีขาวอมชมพูจริง
ทำให้รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้น

และก็ยังไม่เคยมีผลข้างเคียง
อันนี้ที่เขาบอกนะฮะ ค่ะ เหตุผลที่เรามาทำ เพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศค่ะว่าเพราะว่าเราเป็นสาวประเภทสองยุคใหม่เราไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดแปลงเพศพอเราได้รับ
บริการแบบเนี้ยมันก็จะทำให้มันดู bright มากขึ้น แล้วก็ผลที่ตามมาเนี่ยข้างๆก็จะไปหมดเลยบางทีขาหนีบมันแบบแหกออกมาคือดำมากคือเราก็
ทำแบบนี้มันก็จะดูไบรท์ ทำครั้งแรก มันมันต่างเลยอะครับ
ผิวมันแบบมันดูสว่างขึ้นมันดูขาวขึ้น
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำ เราเจ็บไหม?
ตอนทำครั้งแรกคิดว่ามันจะเจ็บแต่พอทำไม่ค่อยเจ็บเท่าไห
มันแป๊บเฉยเหมือนแบบเหมือนหนังยางดีดเรา
แล้วมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะหลังจากที่ทาน
อ่าทำตอนแรกมันจะแดงแดงประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้มันก็หาย
แล้วก็พวกทาพวกครีมพวกอะไรบำรุงก็ปกติไม่มีอะไร
แต่คนที่ไปใช้บริการเขาตอบอย่างมั่นใจนะคุณภาคภูมิแบบ

เขารู้สึกว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขมั่นใจ
อันนี้มุมของปรากฏการณ์ข่าว
ปรากฏการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้นะ
ถ้าในมุมของทางการแพทย์นะครับ
แพทย์หญิงมิ่งขวัญวิชัยดิตผู้มนวยการสถาบันโรคผิวหนัง
กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าในทางการแพทย์เนี่ยการนำเลเซอร์มาใช้
เพื่อรักษาฝ้ากระปานแดงปานดำ
เอามาประยุกต์ใช้กับริมฝีปาก
หรือว่าบริเวณยอดอก
หรือว่าหัวนมให้มีสีชมพูเนี่ยอันนี้มีนะครับ

เพื่อทำให้อวัยวะเพศชายขาวขึ้น

ก็คือช่วยลดจำนวนเม็ดสีให้น้อยลง
เนื่องจากการทำเลเซอร์จะไปทำลายเม็ดสีของผิว
ก็จะมีผลข้างเคียงสามเรื่องหลัก

ที่บริเวณอวัยวะเพศชายมันอ่อนไหวง่าย

ถ้าไปโดนเส้นเลือดโดนเส้นประสาทเนี่ยที่มันมีเยอะแถวนั้นเนี่ย
มันอาจจะเกิดการมีปัญหาเกิดขึ้นได้นะครับ

ทำครั้งเดียวใสสวยเลย
ใช่ไม่ใช่ต้องไปทำบ่อยนะฮะ

แต่อย่างไรก็ตามเรื่องการให้บริการ
กรมสนับสนุนบริการสุขภาพได้ออกมาระบุว่า
โฆษณาดังกล่าวถือว่าผิดกฎหมายนะครับ
เป็นการโฆษณาเครื่องมือแพทย์โดยไม่ได้รับอนุญาต
ซึ่งกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสบสได้ประสานกับออย.
ให้ดำเนินการเอาผิดกับสถานบริการแห่งนี้แล้ว

แล้วก็ยังผิดเรื่องของลักษณะการโฆษณาสถานพยาบาล
ตามพรบสถานพยาบาลด้วยนะครับ
เพราะมีการระบุชื่อโรงพยาบาลชัดเจน
แม้ผู้โฆษณาจะไม่ใช่สถานพยาบาลเองก็ตามที่เป็นฝ่ายโฆษณา

มีการยินยอมโฆษณาเองจริงแต่ก็ถือว่าผิด
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
และปรับอีกวันละหนึ่งหมื่นบาทจนกว่าจะยุติการโฆษณา
โดยตอนนี้ กระทรวงสาธารณสุข รับทราบเรื่องแล้ว
และกำลังจะเข้าไปตรวจสอบสถานพยาบาลแห่งนี้
ก็คือผิดในเรื่องของประเด็นการโฆษณา
ใช่เพราะว่าบางครั้งมันเป็นการโฆษณาที่
คนที่ไปรับบริการเนี่ยจะมีอันตรายขนาดไหน

แล้วมันก็เห็นชัดเจนเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือการทำเลเซอร์อะไรแบบนี้ค่ะ